ล่าสุดนี่หนึ่งในแก๊งสามช่าเหมือนกัน

ดิฉันมองไกลเอ๊ะคิดว่าชาวสวนที่ไหน

ก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านจังหวัดนครนายกนั่นแหละ
หลังจากต้องพักงานในช่วงโควิดค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่ากลับไปอยู่บ้านสวนแล้วพี่เขาจะนั่งนอนอยู่เฉยนะ
กิจกรรมบอกเลยว่าแน่นมาก
วันนี้บันเทิงไทยรัฐนี่จะพาไปส่องกิจกรรมเชอรี่

โดยเฉพาะเมนูนี้เธอชอบมาก

อยู่บ้านกับศรีภรรยาเมื่อภรรยาบอกว่าอยากกินส้มตำ
อืมจะรีบขับรถไปซื้อเหรอเปล่าค่ะนี่เป็นสามีที่ดีมาก
หยิบครกหยิบสาก มีทุกอย่าง อันนี้สอยเลย
เหรอเนี่ย เหลืองนิดนึงติดเหลืองหน่อยนึง เหลือไว้แกงส้มด้วย นี่
อันนี้คือภาพที่เดินเข้าสวน ต้องเอารูปแบบหาม
เหลืองๆนิดนึงติดเหลืองหน่อยนึง เผื่อไว้แกงส้มด้วย
คุณแม่รู้รู้จักคำว่าเรื่องมากไหม
ไปเลือกมะละกอกันอยู่ขอติดเหลืองนิดนึงเผื่อไว้มาแกงส้มอีก
เออบ้านนี้เรื่องทำกับคงกับข้าวเลิศเลอมากเลย
พี่เท่งเนี่ยเขาถามแล้วเก็บไหมเก็บจ้าจากนั้นก็เริ่มตำเลย
แต่ตำในครัวมันธรรมดาไปนี่ต้องยกครกโต๊ะยกตำออกมานอกครัวเลย

นอกจากนี้ค่ะวันดีคืนดีพ่อเท่งเนี่ย
ก็เปิดครัวทำเมนูไก่อบปี๊บ

หน้าตาเป็นไงไปดูหน่อยค่ะ ลมไหม ล้มหรอก งั้นพี่จะปิดแล้วนะคะ ปั๊บ อะไรนะพี่ ไก่ลวกมันจะไม่ตายไงเนี่ย เอาไปล้างอามโอ้ย
ตายแล้วไก่ล่วงไก่ล่วง สงสัยจะไม่ได้กินแล้วมั้งอบปี๊บอะ
อบพื้นแล้วตอนนี้ ท่าทางไก่ยังไม่ตายจะบินไปซะแล้ว
คุณผู้ชมค่ะเออและด้วยความที่อยู่บ้านสวนนั่นแหละ
ก็จะมีพืชมีผักต่างมากมายเลยทั้งหน่อไม้เอ่ย
มะนาวมะละกอนี่ก็เลยต้องขอเก็บไปฝากเพื่อนๆ
แก๊งสามชาตินิดนึงแล้วกันอย่างพี่หม่ำพี่โหน่งเนี่ยโอ้โห
บอกว่าช่วงนี้ต้องรักษาระยะห่างเขามีลีลาในการให้ด้วย

เอาไอ้ผัดไม้เปรี้ยวมาให้ เอา ขนาดนี้นะ
นี่หน่อไม้
ก็คุณเท่งเอามาฝากหน่อไม้แล้วก็ส้มโอ นี่ส้มโอของคุณเท่งนะครับ
แล้วก็มะละกอ เอามะละกอที่บ้านไม่

มีแต่ว่าเขาบอกคุณเท่งว่าเอามาจากสวน

อันนี้อันนี้เป็นปลาจากสวนใช่ป่ะ?

มาจากสวนเลย มาจากสวนนี้เหลืองอร่ามสวยมากเลย

ใช่ค่ะเรียกว่าอิ่มอร่อยกันทั้งสามคนสามชาติสามแก๊งเลยนะคะ